บางพื้นที่มะนาวเนี่ยราคาแพงบางพื้นที่มะนาวราคาถูก
แต่ว่าต้องแลกกันเพราะว่าลูกเล็กนิดเดียว

ไก่ย่างเนี่ยไม้ละประมาณ หกสิบ บาทก็มี แปดสิบ บาทก็มี ค่ะ
บางพื้นที่แต่ว่าต้องไปดูว่าไม้ใหญ่ไม้เล็กนะครับ
เนื้อสัตว์ช่วงนี้เองบางคนบ่นว่าแพงเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนี้ครับอธิบดีกรมการค้าภายในบอกแล้วนะครับว่า
ถ้าหากว่าไปดูที่เนื้อหมูครับตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนั้น
ราคานี้ถือว่าเป็นไปตามกลไกตลาดและสภาพอากาศในช่วงนี้
เนื่องจากว่าปีนี้อากาศร้อนจัดแล้วก็ภัยแล้งรุนแรงนะครับ
สำหรับราคาเนื้อหมูนะครับเป็นเนื้อแดงที่ราคาพุ่งสูงกว่ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เรื่องนี้นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
สาเหตุเกิดจากปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงอากาศร้อนแล้วก็ปริมาณน้ำที่น้อยลง
ปัจจัยเหล่านี้ครับทำให้หมูนั้นโตช้า พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเลี้ยงหมูนานขึ้นกว่าเดิม
ต้นทุนการผลิตจึงเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ
แต่ยืนยันนะครับว่าราคาหมูหน้าฟาร์มและราคาหน้าเขียงในขณะนี้ถือว่าเป็นไปตามกลไกตามธรรมชาติแล้ว
หากราคาหน้าฟาร์มไม่ขึ้นเกษตรกรนั้นจะเดือดร้อนอย่างแน่นอนเพราะว่าต้นทุนมาแพง
กรมการค้าภายในกำลังหารือกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแล้วก็ประสานงานกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างใกล้ชิดครับ
ขณะที่สมาคมผู้เลี้ยงสุกรพยายามดูแลราคาเนื้อหมูหน้าฟาร์มไม่ให้เพิ่มมากไปกว่านี้
พร้อมทั้งแนะนำให้เกษตรกรนั้นหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาดด้วยนะครับ
ข้อมูลจากเว็บไซต์กรมการค้าภายในก็พบว่าตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาราคาขายปลีกเนื้อหมูชำแหละ เนื้อแดงส่วนสะโพกนั้นราคาจะเพิ่มสูงขึ้น
ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายน ก่อนที่ราคาจะค่อยๆ ปรับลดลงในเดือนกรกฎาคม ก็เป็นผลมาจากอากาศที่ร้อนด้วยนะครับ
โดยในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ราคาหมูเนื้อแดงส่วนสะโพกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม
ขณะที่ราคาหมูเนื้อแดงส่วนสะโพกของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนปีนี้ครับ ตรวจสอบกันวันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพบว่าราคาสินค้าบริการต่างๆไม่เป็นธรรมแจ้งได้สายด่วนกรมการค้าภายในนะครับ หนึ่งห้าหกเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ค่ะ